ค่ะก็ต้องสวัสดีพี่ทุกท่านนะคะสื่อมวลชนทุกท่าน
แล้วก็สวัสดีพี่น้องทางบ้านทุกท่านนะคะ
เปิดอัลบั้มชีวิตดีของหญิงลีนะคะ
นี้หญิงลีก็ขอบคุณมากสำหรับการถ่ายถามซึ่ง
หญิงมีภาวะนอนไม่หลับนะคะแล้วก็ทานยาแล้วก็มีอาการแขนขาชาอ่อนแรง
ซึ่งหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร
แล้วก็มีการเลื่อนวันประกันพรุ่งที่จะไปหาหมออันนี้ไม่ดีเท่าไหร่
อันนี้หนูก็กำลังที่จะรักษาอย่างเต็มที่
ซึ่งก็บังเอิญกับที่คุณแม่ประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็เลยอยู่ในภาวะนอนไม่หลับเป็นสิบสิบวันเลยนะคะ
มาแล้วสองสามวันที่แล้วนะคะก็ตรวจเลือดดูก็ไม่มีอะไรมาก
อาจจะเป็นเพราะว่านอนไม่หลับแล้วก็สมองตีบตันหรือเปล่าหรืออะไร

แล้วก็จะนิ่งเลยเพราะว่าเคลียร์คุณแม่หมดแล้วคุณแม่มาที่บ้านแล้ว
ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วค่าใช้จ่ายทุกสิ่งอย่างรวมทั้งอุปสรรคหลายอย่าง
จัดการหมดแล้วค่ะกลับมาจากบ้านเมื่อวานนี้
แล้ววันนี้หญิงก็ได้มาเคลียร์งานตรงนี้แล้วตอนแรกว่าจะไม่ได้มานะคะ
เพราะว่าหญิงไม่พร้อมหญิงไม่สวยหญิงหญิงแย่หญิงเต้นไม่ได้
ทีนี้หญิงก็บอกทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่ได้นะลูก
เพราะว่างานเขาแพลนมาแล้วหนูป่วยหนูก็ต้องมา
หนูบอกทุกคนว่าหนูป่วยเขาก็ไม่มีใครว่าหรอกเงี้ยเออหนูก็
หนูก็โอเคค่ะถ้างั้นหนูจะไปทั้งที่หนูป่วยนะ
แต่ว่าหนูขออภัยถ้าหนูไม่สมบูรณ์อย่างนี้ค่ะ
คือถ้าเวลาที่หญิงกินยาเยอะหญิงจะมีอาการหน้าบวม

คือแบบยายังต้องต้องทานใช่ไหมคะ
แล้วก็ คือบางทีก็ทานไม่เป็นเวลาเออนี่ก็โทษระเบียบวินัยของตัวเองด้วย
แล้วก็ เวลาที่หน้าบวมมาแล้วมันก็บวมต่อเนื่องอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณสักหลายวันนี้ค่ะ
มันเคย

หญิงก็ขอเวลาสักหนึ่งสองสามอาทิตย์ก็คงจะค่อยนิ่งไป
เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากเพียงแต่มันบวมยา
เหมือนแบบเวลาที่เรากินยาโน่นนี่นั่นเยอะอย่างนี้ค่ะ
คือพี่หญิงคือมันยาอะไรบ้างอะไรเป็นโรคประจำตัวอะไรอยู่แล้วเลย
ที่หน้าที่แขนที่อะไรบ้างก็แล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่บางวันหญิงก็ไม่ทานเพราะว่า

ที่จะไปทำงานพรุ่งนี้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
หญิงก็จะทานนะคะแต่ว่าหญิงคิดว่าไม่ได้เป็นกับยานอนหลับ
แต่หญิงคิดว่าเป็นกับการที่หญิงเครียดแล้วก็เบลอ
นอนไม่หลับแล้วก็แขนขาชาแล้วก็กินยาตรงนี้ค่ะ
เพราะว่ากลัวว่ากล้ามเนื้อจะจะหดหายฝ่อไปอย่างนี้ค่ะ
คุณหมอก็เตือนอยู่ค่ะว่าให้ทานเป็นเวลา
แล้วก็ให้ทานอาหารเยอะอย่างนี้ค่ะ
ยังค่ะยังเพราะว่าหญิงก็คิดว่ามันจะหายไปเอง

ก็บังเอิญกับวันนี้ที่มีแถลงข่าวเปิดอัลบั้มด้วย
มันก็เลยบังเอิญที่เราได้มาพบกันกับพี่นักข่าวนะคะ
พี่หญิงตอนนี้เรา จะไปเช็ควันนี้
ความจริงหญิงก็ตั้งใจจะไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ
ก็กะว่าอาจจะขอว่าไม่มาอย่างนี้ค่ะ
แต่ในเมื่อว่าจะต้องมาแล้วก็คือมายังไง
หญิงก็ได้ออกสื่ออย่างเต็มที่เลยวันนี้
ยังไงก็ขอความเข้าใจหญิงด้วยนะคะว่า
หญิงก็เต็มที่เหมือนกันทุกสิ่งอย่าง
สำหรับร่างกายที่เงินทองมันซื้อไม่ได้เนอะคือ
คือมีเงินเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าสุขภาพไม่ดีอย่างนี้ค่ะ

ปีนี้ปีหน้าปีต่อต่อไปอะ

อาจจะไม่ได้โลดผลวิ่งหางานแบบ

สำหรับสิ่งที่หญิงไม่เคยมีมาก่อนเนอะ
ก็เงินทองก็ไม่ได้เคยมีเยอะมาก่อนแล้ว
แล้วพอมีเงินทองมีชื่อเสียง

เพราะว่าหามากมายมันก็เหมือนน้ำล้นโอ่งนะ

เราก็ใช้บ้าง เอ่อใช้บ้าง เที่ยวบ้างกินบ้าง
เติมเต็มให้ชีวิตบ้าง นะคะ
แล้วก็อยากร้องเพลงที่มีความสุขอยาก

หญิงก็ได้เอ่ยปากไปแล้วว่า
หญิงจะ เป็นเหมือนเป็นคนของประชาชน

ไหนก็ได้ที่งานราชการหน่วยงานที่สังคมให้ให้ไป
เช่น บรรยายหรืออะไร
หรือเกี่ยวกับสถาบันกับสังคม

ชีวิตครอบครัวมันไม่ได้มีเป้าหมายมากมาย
แค่คนในครอบครัวมีความสุขด้วยกันแล้ว
แล้วก็มีเงินพอใช้แล้วก็ แบบอบอุ่นอย่างนี้ค่ะ

ฝันหาแต่เงินต่างคนต่างแข่งขัน
นินทาว่าร้ายกันแล้วก็โกรธเคืองกัน

หญิงก็เลยอยากจะเป็นตัวแทนของสังคมว่า
หญิงขอเป็นจิตอาสาว่าถ้าหากว่าหน่วยงานราชการใด
ที่จะให้หญิงไปเป็นผู้ เล่าให้น้องฟัง

ซึ่งอยู่ในภาวะที่คุณแม่ตอนที่เขาประสบปฏิเหตุ

ทั้งพวกเราต้องมีสติทั้งจะช็อกทั้งจะอะไร
คืออยู่ในสติทั้งหมดเลยตอนนั้นนะคะ
พี่หญิงเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่ทำให้เราแบบอยากจะอยู่กับแม่มากขึ้น
มีเวลาให้เขามากขึ้นใช่ไหม ใช่ค่ะ โอ้อันนี้
อันนี้มันมีค่ามากเลย
แต่ว่าหญิงไม่เคยเสียใจเลยว่า

คือตั้งแต่อายุสิบสี่ปีเป็นต้นมาหญิง
หญิงทำดีกับครอบครัวมาตลอดนะคะ

ก็มากขึ้นกว่าเดิมเท่าที่คุณแม่เขาก็

หญิงก็ตามอัตภาพของเรานะคะ

แล้วก็ให้ตามสมควรให้มากไม่ได้เดี๋ยวจะไปซื้อ

หาแต่ความลำบากให้ตัวเอง

แต่ว่างานไหนที่แคนเซิลไม่ได้หญิงก็ไปนะคะ
แล้วก็ในส่วนของอนาคต

ทุกคนก็ให้หญิงวางวางจากภาระทางบ้าน

รถมอเตอร์ไซค์อะไรนะรักษา
แต่ว่ามันมันก็เยอะแยะไปหมดนะไอ้

คือชั่วโมงต่อชั่วโมงตั้งแต่วันแรก

พี่ชายคือไม่เข้าใจกับแม่มาสองปี
พี่พี่ชาติรีบกลับมานะแม่ไม่รู้แม่จะตายจากเราคืนนี้หรือเปล่า
เหลืองไปหมดเลยหญิงก็อยู่กับแม่ตอนที่แม่ผ่า
แล้วหนูก็แบบตอนแรกดีใจว่าได้ผ่า
ตอนหลังมาทำไมแม่เป็นกระหืดกระหาดเป็นความดันขึ้นขึ้นลงลงไม่เป็นเบาหวาน
หนูก็ร้องไห้หนูก็โทรหาพี่บอกพี่รีบมาถ้าแม่จะตายจากเราให้เรามาอยู่ด้วยกันทั้งหมด
คืนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคืนนั้นพยาบาลก็ไม่ให้อยู่
หนูก็ขอเบอร์พยาบาลโทรถามเขาตลอดทุกชั่วโมง
จนเช้ามาก็ได้เข้ามาก็เข้ามาจนก็มีมาตอนบ่ายก็มีมาแถลงอาการ
หนูก็กระเซอะกระเซิงตั้งแต่วันนั้นหนูก็รู้สึกว่าชีวิตมัน มันมหัศจรรย์นะคะ
มันพลิกผลันซึ่ง ถ้าถามว่าบางคนจะถามว่าไม่พาแม่ไปโรงพยาบาลดี
เอกชนหรูหลาเวลานั้นมันไปไม่ได้เลยค่ะ
เพราะว่ารับการช่วยเหลือตั้งแต่อบตบ้านครูมาที่อำเภอนาโพ
มาที่ส่งรถมาที่จังหวัดบุรีรำแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือต่อเนื่อง
ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะย้ายผู้ป่วยออกจากตรงนั้นกระทันหันนะคะ
หญิงก็ดีใจที่คุณหมอช่วยซึ่งซึ่งท่านก็ตามกันนะไม่ใช่เวร
เวรนั้นก็คือเหมือนแบบไม่ไม่มีคิวหมอไม่มีคิวห้องผ่าอะไรอย่างนี้ค่ะโรงพยาบาล

เรามีพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะไปบนบานศาลกล่าวอะไรอย่างนี้ไหม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไหว้ทุกอย่างเลยค่ะไหว้ใครให้ไหว้อะไรก็ไหว้ไปหมดเลยนะซึ่งซึ่ง
ตรงนี้หญิงก็เชื่อปฏิหารแรงศรัทธาแรงบันดาล แรงอธิษฐานของคนทั้ง
ข้างนอกอะค่ะ นั่งรอให้แม่ผ่าตัดออกมา หนูก็ประทับใจภูมิใจคนในหมู่บ้านแบบ คืออย่างใน
น้อยเขาก็มีหัวใจให้แม่แม่เป็นคนที่แบบชอบทำบุญชอบทำงานลุย
อาก่อสร้างเขาก็ทำกับข้าวให้กินเงี้ยค่ะ คือเหมือนแบบว่าเป็นเป็นคนทำบุญโดยที่ไม่ไม่ไม่ห่วงสวยห่วงอะไรเลยนะคะ
ตอนนี้แม่พูดคุยได้ปกติมากค่ะ จำได้จำได้เยอะ

ร้องเพลงหญิงล้านลาได้ท่อนนึงค่ะวันนั้น
แต่ว่าแม่ยังเหมือนเด็กอยู่นะคะก็คือเหมือนแบบพูดเยอะอยู่
แล้วก็บางทีก็พูดให้เราฟังเรื่อยเปื่อยไปอยู่
ซึ่งซึ่งหญิงเชื่อว่าก็น่าจะดีขึ้นไม่เป็นไรถึงแม่จะมีอาการอะไรก็แม่ได้คืนมาเยอะมาก
จริงไม่ได้กังวลอะไรแล้วหรือยังไง ไม่กังวล
ค่ะถึงแม่จะมีอาการเหมือนเด็กหรืองอแงหรือหรืออะไร
มันเป็นเรื่องปกติสมองซ้ายยังยังบวมอยู่แล้วยังมีน้ำอยู่

อ๋ออันนี้เก้าอี้คือหญิงก็คิดว่าเอ๊ะหญิงจะบริจาคอะไร
ก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะเราก็นั่งกลกับญาติปูเสือปูสาดนั่งกัน
เพราะว่าหญิงไม่สามารถจะย้ายโรงพยาบาลได้อยู่แล้วหญิงก็อยู่

ก็คงนั่งได้เยอะอยู่ประมาณเออหนึ่งประมาณ

แหวนที่แม่เคยอยากได้ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ทำให้พี่หญิง ค่ะ

เพราะว่าเครียดของหญิงมันอยู่มันอยู่กับหญิงตลอด
นะเพราะว่าหญิงเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ใช้จ่าย
เงินทุกบาทหญิงจะหญิงจะรู้ว่าใช้ที่บริษัทละลากรุ๊ปยังไง
ในวงยังไงทางบ้านยังไงธุรกิจยังไง
ฟิตเน็ตก็เปิดมาเนอะก็หมดหลายตังค์

แล้วมาเจอแม่ป่วยก็เลยบอกว่า
แม่บอกว่าแม่อยากได้แหวนเพชร
ก็เลยว่าแม่อันรีสอร์ทน่ะแพงกว่าแหวนเพชร
หญิงใช้เงินหลายหญิงบอกว่าหญิงใช้เงินเยอะ
คราวนี้พอพอแม่ฟื้นแล้ว
ซื้อให้เลยค่ะซื้อให้แม่
ให้แกเลือกทางไลน์ทางอะไร
แกก็เลือกเอาวงวงนั้นวงนี้
พอพอได้แล้วแกก็นอนดูอย่างงี้เออแกก็ก็น่าสงสารแก แล้วของพ่อแกก็เอาไปใส่ โอ้ จ๊ะ อืม ได้ บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้าง ตอนนี้ชีวิตเรื่องราวเรามีเรื่องร้ายๆ มาเยอะ เยอะ เรามีกำลังใจอะไรยังไง ที่หญิงได้รับยังไงบ้างคะ คือ หญิงรู้สึกปลงแล้วก็รู้สึกว่าพรุ่งนี้มะรืนจะเป็นยังไงก็ตาม ได้ทำเต็มที่แล้ว คือถึงแม้ว่า
คนเราเดินทางทุกๆวันนะคะอุบัติเหตุเราเห็น
วันแม้แต่พยาบาลที่ลงไปช่วยชีวิตคนก็ยังเสียชีวิต มันเกิดขึ้นทุกๆวันแล้วคือไม่เสียใจว่าวันพรุ่งนี้มะรืนจะจะดี

ชั่วโมงนี้หรือ สติก็คือต้องต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ

หรือว่าทุกคนที่เราเป็นมิตรภาพต่อกัน

รวมทั้งคนในสังคมที่ขุนคล่องหมองใจกัน
เราลองนึกถึงข้อดีที่มีต่อกัน

เราดีต่อกันตรงนี้เรามาดีกันเถอะอย่างนี้

มันเป็นตัวอย่างของสังคมที่ครอบครัวหญิงอะ

ตรงนี้มันทำให้รู้สึกว่า
ถ้าตายจากกันแล้วก็จะไม่ได้คุยกันนะคะ เออ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ แก้ อ๋อ อันนี้จะเล่าให้ฟัง โอเค แก้บนแก้บน

ไม่รู้ว่าแม่ไปบนบานสารเก่าอะไรไว้หรือเปล่า

หญิงก็จะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ว่า
ขอให้หนูได้ดีเจริญรุ่งเรือง

ใครจะเจ็บจะเป็นให้มาลงที่แม่นะ

หลานสาวเป็นเบาหวานจะตายเข้าห้องไอซียู

หนูเจ็บหนูป่วยอะไร

เขาจะชอบพูดคำนี้นะคะแล้ว

ที่บ้านเมื่อวานวันก่อนนี้ก็ตั้งศาลให้
เพราะว่าอาจจะเป็นหรือเปล่า
ความเชื่อที่แบบเราทำทำทำไปโดย

ก็มาตั้งศาลแล้วก็เชิญ

เหมือนแบบตั้งพระภูมิ

แต่ว่าเชิญสัมภเวษี
ผีอะไรก็ตามไปไปรับที่วัดนะ

สุดท้ายสุดท้ายจริงๆแล้วคดีความเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ ค่ะ
ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเสมอนะคะ
ทางคู่กรณีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ

เราเพราะว่าเป็นคนชาวบ้านเดียวกัน
แต่ในในส่วนที่ทางของท่านได้ดำเนินการก็คือกฎหมาย
สามกระทงที่ท่านไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ก็คือ
ท่านไม่พกใบขับขี่แล้วท่านดื่มเมาเนอะสองร้อยใช่ไหมแอลกอฮอลสองร้อย
แล้วก็ รถอะไรของเขาสักอย่างเออใช่ใช่สามอย่าง

แต่ในส่วนของการฟ้องร้องที่จะเอาเงินมารักษาพยาบาลนี้
หญิงไม่ไม่เรียกร้องเพราะว่าทางครอบครัวก็มีภาวะเครียด
ยายสี่คนหรืออะไรนี่แหละเขาก็เครียดกัน
แล้วก็จะมีน้าผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องหาเลี้ยงก็เครียด

หนูก็บอกว่าเออไม่ต้องเครียดนะหญิงได้รับกำลังใจจากพี่น้องทั้งประเทศเลย

เขานอนเครียดแบบไม่ทำงานอย่างนี้ไม่ไม่ต้องไปทำงาน
แล้วหนูก็พี่น้องทั้งประเทศให้กำลังใจนะอย่างนี้

ไหมแม่หนูก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมคะปาดเข้าขวาเข้าซ้ายยังไงเราก็ไม่ได้เห็นชัดเจน
อันนี้ก็คือมันมีภาพถ่ายทางตำรวจก็ไปคุยกัน
แต่แต่คือหลักๆแล้วก็คือว่าเขาก็จะมีมาผูกข้อต่อแขนตามภาษาอีสานที่มาเรียกขวัญกันอย่างนั้นก็
ก็ให้เป็นในความรู้สึกดีของชาวบ้านไปนะคะ
เพราะว่าคือไม่รู้ว่าแม่เราถูกหรือเราผิดแหละเราไม่รู้แหละ